พูดเรื่องศัลยกรรมคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องมาหลบซ่อนกันค่ะ
ยุคนี้สมัยนี้ใครทำก็บอกว่าทำกันไปเลย
ทำแล้วสวยก็ประกาศออกสื่อกันไปเลยนะคะ
วันนี้เรารวบรวมรุ่นใหญ่ที่ขอสวยชาตินี้ด้วยกัน
พึ่งมีดหมอเอามาฝากคุณผู้ชมกันเลยค่ะ
เรื่องความสวยรอไม่ได้
วันนี้จะพามาดูเหล่าตัวแม่รุ่นใหญ่
หลังจากไปอัพหน้าใหม่ปรับลุคให้สวยเด้ง
ตั้งใจโกงอายุสนองนี้ตัวเองแบบไม่ต้องแคร์คนเมากันค่ะ
เริ่มที่แม่สุสุนารีวัย ห้าสิบ
นักร้องลูกทุ่งแดนย่าโมที่เราคุ้นหน้าคุ้นเสียงกันดี
ใครจะไปคิดว่าตลอด สามสิบ ปีในวงการบันเทิง
แม่ไม่เคยผ่านมีดหมอมาเลย
แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา
แม่สุขอสต๊อปอายุไว้เป็นเพียงตัวเลข
ตัดสินใจให้คุณหมอศัลยกรรมดึงหน้า
เอาไขมันถุงใต้ตา ไขมันเหนียงใต้คางออกให้หมด
หลังจากตัดสินใจทำก็ตามคาด
มีทั้งคนชื่นชมหน้าใหม่ที่สวยขึ้น
แต่ก็มีบางคนวิจารณ์ไปต่างนานา
แต่สุดท้ายแล้วแม่สุโนสนนะคะ
เพราะหลังจากใบหน้าเข้าที่แล้ว
แม่ก็แฮปปี้กับหน้าใหม่นิวสุนารีคนนี้สุดๆ
เพราะดูเด็กลงไปสิบห้าปีเลยทีเดียว
ตัวมัมเรื่องศัลยกรรมไม่มีชื่อดาวมายุรี

เพราะตลอดช่วงเวลา สิบ ปีในวงการบันเทิง

มากกว่าเรื่องผลงานในวงการบันเทิงซะอีก
ซึ่งเรื่องนี้พี่ดาวก็ไม่ปฏิเสธนะคะ
ล่าสุดได้หน้าใหม่ในวัย ห้าสิบสี่ ปี

กับการผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต
ที่ไปจิ้มคางกับหมอกระเป๋าเมื่อสิบปีก่อน
จนทำให้หน้าพังหน้าผิดรูป
งานหดแถมสุขภาพจิตก็เสีย
ซึ่งตลอดสิบปีก็ต้องแก้ข่างแก้ตาสองชั้น

หลังผ่าตัดแก้ไขรูปหน้าและดึงกระชับใบหน้า

ส่วนใครที่เมาส์ว่าเสพติดศัลยกรรม

บนหน้าอันนี้นะคะ ถ้าคางเนี่ยน่าจะ ห้าหก ครั้ง

ไปตั้งสามสี่ครั้งเป็นสิบสิบครั้งค่ะ
ในระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่รักษาหน้านี้มา
เจ็บเยอะมากครั้งนี้ที่ดาวพอใจที่สุด
ปิดท้ายที่พี่ส้มเช้งสามชา
มาพร้อมโซโลแกนเงินเราหน้าเรา
ส้มเช้งเป็นอีกคนที่ทำหน้าใหม่แบบโลกต้องรู้
เพราะตอนที่พี่ส้มเช้งบินลัดฟ้าไปให้คุณหมอแดนกิมจิ
ลงมีดลงเข็มเนรมิตใบหน้าให้ใหม่ในวัย ห้าสิบห้า ปี
เจ้าตัวก็โพสต์ให้ทุกคนได้เห็นแทบจะทุกขั้นตอน
ซึ่งก็ไม่วายโดนชาวเน็ตเข้ามาเหน็บแรงว่าเสพติดศัลยกรรม
ซึ่งเจ้าตัวก็ใจดีนะคะโพสต์เคลียร์ทุกประเด็น
ด้วยการอธิบายว่าทุกครั้งที่ต้องทำหน้า
เป็นเพราะมาแก้ปัญหาไม่ได้คิดจะผ่าก็ผ่านะชาวเน็ต
ซึ่งครั้งนี้ก็ยอมควักกระเป๋ากว่าหนึ่งล้านสามแสนบาท
อัพสวยเพราะมีปัญหาบริเวณแก้ม
จากอุบัติเหตุตกเก้าอี้ตอนสามขวบ
ทำให้กล้ามเนื้อไม่เท่ากันรวมถึงช่วงแก้มที่เป็นก้อน
เป็นเพราะเคยฉีดซิลิโคนและตกค้าง
ขูดออกเท่าไหร่ก็ไม่หายก็เลยต้องมาพึ่งคุณหมอนี่แหละค่ะ
ซึ่งผลลัพธ์ครั้งนี้บอกเลยคุ้มมากกับเงินที่เสียไป
เพราะสวยขึ้นและเด็กลงเป็นสิบปีเลยค่ะ ที่แพงที่สุดบนหน้าพี่เหรอ จริงๆแล้วมันรวมกันหน้าพี่เนี่ยสับเสร็จเลย อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนมันราคาจะไล่เลี่ยกันดึงหน้าอยู่ที่ประมาณสามแสนจมูกของพี่ก็อยู่ที่ประมาณสอง